เตือนภัยอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะที่ภูเก็ตค่ะ
มีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์เลี้ยวตัดหน้ารถตู้ที่วิ่งทางตรงนะคะ
ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุพุ่งชนอย่างจังทำให้เขาเสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาลค่ะ

เป็นนาทีที่นายเกรียงศักดิ์เสน่หวิทยาวัยห้าสิบห้าปีเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ตัดมาแบบนี้ค่ะ
แล้วรถตู้เนี่ยวิ่งมาทางตรงนะคะซึ่งก็วิ่งมาเร็วด้วย
ก็เลยชนเข้าไปอย่างจังเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเทพกษัตรีหน้าโรงเรียนหงหยกบำรุงในตำบลไม้ขาวอำเภอถลางนะคะ
นายเกรียงศักดิ์ที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่ช่วยกันปั๊มหัวใจแล้วก็นำขึ้นรถฉุกเฉินส่งโรงพยาบาลทะลาง

สอบสวนทราบว่ารถตู้เนี่ยมาจากจังหวัดพังงามุ่งหน้าเข้าตัวเมืองภูเก็ต
พอถึงที่เกิดเหตุเป็นจุดกลับรถ
นายเกรียงศักดิ์ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากจุดกลับรถ
แล้วก็แล่นตัดหน้ารถตู้อย่างกระทันหันเนี่ย
คือกลับก็เลนสองแล้วก็ปาดออกไปเลยด้วยนะคะ

ก็เลยถูกพุ่งชนเต็มแรงลากทั้งรถทั้งคนไปหลายเมตร

เป็นคลิปวิดีโอจากกล้องหน้ารถกระบะนะคะ
ที่วิ่งมาทางตรงด้วยความเร็ว

เป็นถนนเรียบทางรถไฟที่ตะวันออกตำบลยางเนิ้ง

มอเตอร์ไซคันนี้อยู่ก็ขี่สวนเลนมาแบบนี้ค่ะ
เบรกไม่ทันจริงชนอย่างจังเลย
นางสาวอนัตตาพรมมาวัยสามสิบสี่ปีคือคนขี่มอเตอร์ไซคันนี้

แล้วก็เป็นกระแสวิภาควิจารณ์เยอะ

เพราะที่ผ่านมาถนนสายนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก

เพราะว่าเป็นถนนทางตรงแล้วแคบค่ะ
มีเลนแค่สองเลนคือสวนกันไปกลับเท่านั้น
แล้วรถเนี่ยก็ใช้ความเร็วค่อนข้างมากด้วย
ขับขี่ก็เลยต้องระมัดระวังป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะคะ